ท่านผู้ชมครับเรื่องสาเหตุของการอับปลางลงกลางทะเลที่ประจวบคิริขันของเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยนะฮะ
ทางกองทัพเรือโดยพบทรที่แถลงเอาไว้ล่าสุดเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุอย่างแน่นอน
คือมันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของคลื่นลมแรงในวันนั้น
คือช่วงวันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้ก่อนจะเกิดเหตุจนเรือหลวงสุโขทัยอับปางลงกลางทะเล
เป็นแบบนี้นะครับเราได้ข้อมูลจากญาติของกำลังพลนะฮะ

บอกว่าเริ่มจากวันที่สิบเจ็ดธันวาคม ตรงกับวันเสาร์นะครับ
มีการนัดทหารทุกนายที่จะต้องขึ้นเรือหลวงสุโขทัย
ว่าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะต้องมาถึงเรือนะครับ
จากนั้นเรือหลวงสองลำคือเรือหลวงสุโขทัยและเรือหลวงกระบุรี
จะต้องออกเดินทางไปหาดทรายรีจังหวัดชุมพร
เพื่อไปปฏิบัติภารกิจทำพิธียิงสลุดในงานเสด็จเตีย
กำหนดถึงเวลาแปดนาฬิกา ของวันรุ่งขึ้นคือวันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคม
หลังจากนั้นเรือหลวงสุโขทัยและเรือหลวงกระบุรี
ก็ได้แล่นออกเดินทางจากสัตหีบชนบุรีนะครับ
จนกระทั่งไปถึงเวลาหนึ่งนาฬิกานะฮะ
ซึ่งเข้าสู่ช่วงของวันอาทิตย์แล้วนะฮะเป็นกลางดึกคืนวันเสาร์
มีผู้ที่อยู่บนเรือเนี่ย ทักแชทมาบอกญาติ
บอกว่ามีพายุเข้าอยู่กลางทะเล
แต่ตอนนั้นเรือหลวงสุโขทัยก็ยังเดินหน้าแล่นต่อไปได้
จนกระทั่งถึงเช้าวันอาทิตย์แปดนาฬิกาสิบแปดธันวาคม
เรือหลวงกระบุรีถึงพื้นที่หาดสายรีจังหวัดชุมพร
เพื่อร่วมงานตามภารกิจแต่ตอนนั้นไม่สามารถทอดสมอจอดได้
เนื่องจากคลื่นลมแรงมาก ไม่สามารถเข้าเทียบฝั่งทอดสมอได้
ก็ได้แจ้งมายังเรือหลวงสุโขทัยด้วยนะฮะ
เรือหลวงทั้งสองลำจึงตัดสินใจเดินทางย้อนกลับมายังบางสะพานประจวบคิริขันธ์
จนกระทั่งเวลาเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
มีการติดต่อขอนำเรือหลวงกระบุรีและเรือหลวงสุโขทัย
เข้าเทียบท่าเรือประจวบ อยู่ที่บางสะพานประจวบคิริขันนะฮะ
และเมื่อหันหัวเรือกลับเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย จะถึงท่าเรือก่อนนะฮะ
เพราะว่าเขาไปถึงที่หาดทรายรีชุมพรเนี่ยไปถึงที่หลังเรือหลวงกะบุรี
แต่หันเรือกลับมาที่ทางบางสะพานที่ประจวบคิริขัน
สองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ขณะที่เรือหลวงสุโขทัยใกล้จะถึงพื้นที่อำเภอบางสะพาน
บนเรือหลวงสุโขทัยมีการประสานมายังเจ้าหน้าที่ของท่าเรือประจวบที่อำเภอบางสะพาน

เพื่อขอให้ทางฝั่งช่วยถ่ายภาพแล้วก็คลิปวีดีโอสั้น

เพื่อจะได้ดูจุดเกี่ยวกับการให้เรือเนี่ยทิ้งสมอเรือ
ขอให้แนะนำจุดทิ้งสมอเรือมาด้วยในพื้นที่ที่จอดเรือได้
เพื่อให้เรือสามารถลอยลำอยู่กลางทะเลได้
แล้วก็มีการถ่ายคลิปถ่ายภาพส่งไปให้
เมื่อวานทางนายท่าเขาก็ออกมาแถลงข่าวตอนค่ำ
จากนั้นสิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีทางท่าเรือได้ถ่ายภาพส่งกลับไปนะฮะ
นี่ฮะตามแชทตรงนี้นะครับส่งกลับมาให้ทางเรือหลวงสุโขทัย
ก่อนที่ กำลังพลบนเรือสุโขทัยจะตอบกลับมาว่า ไม่เข้าไปแล้วครับ
ขอบคุณมากครับในเวลาสิบสามนาฬิกาห้านาที
หลังจากนั้นมีกำลังพลบนเรือหลวงสุโขทัยนะครับได้โทรไปหาญาตินะครับ
บอกว่าทิ้งสมอไม่ได้คลื่นแรงมาก เหมือนจะกลับสัตหีบ
พอมาถึงช่วงบ่ายของวันอาทิตย์สิบแปดธันวาคม
เรือหลวงสุโขทัยที่อยู่แถวบางสะพานประจวบคิริขันตัดสินใจ
หันหัวเรือเพื่อแล่นกลับไปยังฐานทัพเรือสัตหีบ
ส่วนเรือหลวงกระบุรีเนี่ยแจ้งวิทยุขอเข้าเทียบท่า ที่ประจวบคิริขัน
และเข้าเทียบท่าสำเร็จในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
เวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรือหลวงสุโขทัยขอนำเรือกลับเข้าเทียบท่านะฮะ
คือย้อนกลับมาที่ทางบางสะพานประจวบคิริขันอีกทีนึง
เนื่องจากตอนนั้นถูกคลื่นลมแรงเนี่ยซัดกระหน่ำเข้ามาจนน้ำทะเลทะลักเข้าเรือ
ทำให้เครื่องยนต์มีปัญหาไฟฟ้าก็มีปัญหา
และหลังจากนั้นอีกสองชั่วโมง เรือหลวงสุโขทัยได้แจ้งขอสนับสนุนให้ส่งเรือลากจูงมาช่วย
เพราะว่าไฟฟ้าดับแล้วเครื่องยนต์ไม่สามารถเดินเครื่องได้
และทางท่าเรือประจวบก็ได้ประสานเรือลากจูง พร้อมที่จะมาช่วยเหลือให้การสนับสนุน
แจ้งบอกว่าเรือหลวงสุโขทัยอยู่ในอาการวิกฤตแล้วก็แจ้งพิกัดนะครับ
ว่าอยู่ที่แบริ่งศูนย์เก้าศูนย์ระยะสิบเก้าไมล์จากบางสะพาน
ติดต่อใครก็ได้ครับช่วยเหลือด้วยด่วนเลยครับ
เครื่องยนต์อุปกรณ์สื่อสารขณะนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
จะพยายามยื้อให้นานที่สุด รบกวนทุกท่านช่วยด้วย
ที่กำลังพลบนเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยแจ้งกลับเข้ามา
จากนั้นเวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับมีนายทหารเวรบอกว่า
ได้แจ้งทัพเรือภาคหนึ่งแล้ว ซึ่งทหารบนเรือหลวงสุโขทัย
ก็ตอบทันทีว่า ขอฝากประจำเรือทุกนาย
ให้ได้กลับบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ

เวลาต่อมานะครับก็คือสิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
มีการถามว่าคนที่แจ้งมาเนี่ยเป็นประจำเรือสุโขทัยใช่ไหม
ซึ่งคนบนเรือหลวงสุโขทัยบอกว่าใช่ครับ กำลังจะสละเรือใหญ่ครับ
น้ำเข้า ไม่ไหวแล้ว สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
เรือหลวงกระบุรีได้ออกมาจากท่าเรือที่บางสะพาน
เพื่อจะไปช่วยเหลือเรือหลวงสุโขทัยพร้อมกับเอาเครื่องสูบน้ำไปด้วย
แต่ตอนนั้นเรือหลวงสุโขทัย เอียงไปสี่สิบห้าองศาแล้ว
เอียงไปทางฝั่งซ้ายของกราบเรือนะฮะ
ต่อมา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีมีการรายงานในกลุ่มไลน์
บอกว่าเรือหลวงสุโขทัยเอียงไปถึงแปดสิบองศา
และนี่เป็นภาพจากเรือหลวงกระบุรีที่สามารถถ่ายภาพเอาไว้ได้นะฮะ
ตอนที่ไปถึงแล้วกำลังจะเข้าไปช่วยเหลือนี่นะครับ
กำลังพลประจำเรือเนี่ย มีเสื้อชูชีพทั้งหมด
แต่มีในส่วนของกำลังพลจากนาวิกโยธิน
แล้วก็หน่วยสอรฝที่เขาขอติดเรือมาด้วยสามสิบนาย

ต่อมา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพันจ่าเอกอำนาจ
ได้ถ่ายรูปส่งมาให้กับครอบครัวนะครับ
พร้อมกับทำให้เห็นว่าที่ท่านอยู่ในเสื้อชูชีพเนี่ย
แต่ตอนนั้นเรือก็กำลังจะจมแล้ว
ซึ่งตอนนั้นภาพที่เห็นก็คือเรือเอียงแปดสิบองศา
จะเห็นภาพจากหน้าจอว่าทางกำลังพลมีทั้งที่ใส่เสื้อชูชีพ
และไม่มีเสื้อชูชีพแต่เกาะอยู่ที่กราบเรือ
จนกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
จะมีคลิปที่เรือหลวงสุโขทัยอยู่ในสภาพเอียง จนเกือบจมนะฮะ ค่ะ
เอียงจนแบบโอ้โหแทบจะเนี่ยถึงน้ำทะเลแบบเอียงอย่างนี้เลยฮะ
จนถึงเที่ยงคืนยี่สิบนาทีของคืนวันอาทิตย์นะครับ
ถ้านับตามวันเวลาจะเข้าสู่วันจันทร์ที่สิบเก้าธันวาคมแล้ว
เรือหลวงสุโขทัยก็ได้อับปางจมลงสู่ใต้ทะเล
ในพื้นที่ทะเลแถวบางสะพานประจวบคิริขัน
และลูกเรือทั้งหมดต้องสละเรือ
จนนำมาสู่การค้นหาผู้ที่ยังสูญหายอีกยี่สิบสองนายณขณะนี้ครับ